มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น
กับน้องคนหนึ่งที่เรียนอยู่ชั้นมหกที่ สุพรรณบุรีนะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยไปร่วมงานชาปนกิจศพของเพื่อนนะครับ
แต่ปรากฏว่าเขาต้องมาตายในวันนั้น
คือเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับ
จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
แล้ววันนี้นะครับจะมีพิธีชาปนกิจศพ
ก็ปรากฏว่าน้องกลุ่มนี้เขาเป็นรุ่นพี่ชั้นมหกนะครับ
เขาก็ไปรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมาร่วมไว้อะไร
ด้วยการกะว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงเราและนายของโลโซ

ปรากฏว่าพลัดตกลงไปในน้ำคนหนึ่ง
แล้วช่วยกันไม่ทันเนี่ยต้องมางมนะฮะเสียชีวิต
ทั้งที่จะมางานชาปนกิจศพของเพื่อนรุ่นน้อง
ค่ะกลับต้องมาตายอีกหนึ่งคน
ใช่นี่ฮะนี่เป็นภาพที่นักประดาน้ำของมูลนิธิเสมอกันท่าจีน
มูลนิธิร่วมกระตันยูแสวงหาอ่างทอง
ต้องมาช่วยกันด้วยนะจากแสวงหาอ่างทองเนี่ย
ใช้เวลากว่าแปดชั่วโมงนะครับ
ในการค้นหาร่างในการงมร่างของนายชัยนันจันทร
หรือว่าน้องกี้อายุสิบเก้าปี
พลัดตกน้ำที่แพรริมแม่น้ำท่าจีนหน้าวัดปากน้ำ
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ที่สุดแล้วก็งมร่างขึ้นมาได้นะครับ
ติดอยู่กับโขดหินแล้วก็กิ่งไม้ใต้น้ำนะครับ
ชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยหรือว่าบาดแผลการถูกทำร้ายนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็คงต้องสอบปากคำพยานแวดล้อม

แต่เบื้องต้นก็คือพลัดตกลงไปในน้ำ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าน้องกี้เป็นนักเรียนชั้นมหก
ของโรงเรียนธรรมโชธศึกษาลัยที่อำเภอเดิมบางนางบวช
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุน้องกี้กับเพื่อนที่เป็นนักเรียนชั้นมหก
มาร่วมงานชาปนกิจศพของนายสตังคำศรีอายุสิบหกปี
เป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นน้องที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียชีวิต
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เนี่ยฮะตรงนี้เป็นแพร่กลางน้ำริมน้ำแบบนี้ครับ
ที่เกิดเหตุที่วัดปากน้ำนะครับ
แพร่มีกระถางกับทูบวางไว้เหมือนเป็นการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ส่วนจุดที่น้องกี้ตกลงไปในน้ำเป็นราวเหล็กกั้นบนแพร่
ความยาวประมาณสองเมตรสูงจากพื้นแพร่ประมาณเก้าสิบเซนติเมตร
โดยราวที่หักเนี่ยยังวางอยู่ที่แพร่นะครับ
ไปสอบถามเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แล้วเราก็จำลองภาพเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของน้องบีมนะ
น้องบีมชื่อนายหัดสวัสดิ์สหัสสวัสดิ์รัตนวัฒน์
เป็นเพื่อนของน้องกี้ที่เสียชีวิต
น้องบีมบอกว่าเมื่อวานนี้ระหว่างที่รอเวลาชาปนกิจศพ
กี้กับเพื่อนก็มานั่งซ้อมร้องเพลง
เราและนายของโลโซกัน เนี่ยนะฮะ
เพื่อจะรอส่งวิญญาณของเพื่อน

ก็มาซ้อมกันที่แพร่ท่าน้ำที่ทางวัดสร้างเอาไว้
เวลาประชาชนมาทำบุญที่นี่ก็มาให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้นะครับ
จากนั้นน้องกี้กับเพื่อนก็ชวนกันถ่ายรูปร่วมกัน

น้องกี้กับเพื่อนสี่คนเดินไปนั่งที่ราวเหล็กกั้นบนแพร่แบบนี้ฮะ
จู่ครับราวเหล็กมันหักครับ
หักฮะแล้วน้องกี้เนี่ยหงายหลังตกลงไปในแม่น้ำท่าจีน

เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยเป็นคนรูปร่างอ้วนด้วยนะครับ
เพื่อนอีกสามคนไม่ได้ตกไปด้วย
เขาใช้มือจับแพร่กันไว้ทัน
มีเพื่อนนะที่รีบกระโดดลงไปช่วย

ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยกัน
กู้ภัยมาก็นั่นฮะแปดชั่วโมงนะครับ

ซึ่งลอยไกลห่างจากแพร่ไปห้าเมตรด้วยกันนะครับ

เขาคว้าราวเหล็กไว้ทันก็เลยไม่ตกลงไปในน้ำ
แต่ก็เห็นน้องกี้จมหายไปต่อหน้าต่อตา

ตอนได้เอาตีนไปลาน้ำไหม

เอาตีนไปทาน้ำแล้วเขาบอกว่า
ไปเดินข้ามที่หน้าศาล
สารต้นโพไม่รู้ไปเดินข้ามอะไร
แล้วหลวงพ่อก็โทรมาอีกทีนึงว่า
น้องยังติดอยู่ที่รากไม้

มันตรงกับที่หลวงพ่อเขาบอกไหมครับ

พอพี่ผมเห็นพี่ผมเดินลงแพร่พอดี

เอาตีนไปลาน้ำทำไมเดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก

หนีใช่ไหมแล้วก็มาตายกันตรงนี้

เพราะว่าเพื่อนอาจประมาท

เขาเป็นคนในระแวกวัดนี้นะที่ผ่านมา
ก็ได้ยินข่าวที่เขาเคยพูดกันว่า

มันจะมากระโดดน้ำตรงบริเวณแพร่ตรงนี้
แต่ว่าส่วนมากที่กระโดดน้ำหนีตำรวจอาจจะตาย

บริเวณนี้ก็มีสารตายายกับต้นโพอายุกว่าร้อยปีขึ้นอยู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอาถรรพ์อะไรยังไงหรือเปล่า
นี่นะฮะแต่ว่าหลังจากที่กู้ภัยพยายามงมหาเพื่อนเนี่ย
ใช้เวลาแปดชั่วโมงเนี่ยตอนแรกหายังไงก็หาไม่เจอนะ
ก็ทำพิธีขอเข้ามาต่างหมดแล้ว
เอาหมอนเอาเสื้อผ้าของเพื่อนมาลอยน้ำตามความเชื่อต่างยังไงก็งมหาไม่เจอ แต่จู่ๆท่าน
จ้าวาดวัดปากน้ำซึ่งท่านไปกิจนิมนต์อยู่ที่อื่นนะ ได้โทรศัพท์มาถามว่าเอ๊ะคนที่ตกน้ำที่วัดเนี่ยที่หายไปเนี่ย
น้องบีมก็บอกว่าอ๋อใช่เลยครับ
เจ้าวาดก็บอกว่าศพไม่ได้ลอยไปไหนไกลหรอก
แต่ว่าอยู่ที่บริเวณรากต้นโพซึ่งต้นโพเนี่ยขึ้นอยู่ติดกับสารตายาย
แล้วรากเนี่ยแทงลงไปในแม่น้ำท่าจีนใกล้กับแพร่

เจอฮะห่างจากแพร่แค่ห้าเมตรครับ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจ้าวาดบอกเนี่ยทำไมมัน

ถึงตรงถึงรู้อะไรแบบนี้

มันก็เกิดจากความประมาทของพวกเขาด้วย
ไม่ใช่ของน้องบีมเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตคนเดียว
เขานั่งปกติครับคุยกับกี้ปกติครับแล้วอยู่ๆก็หักเลย ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวตอนนั้นก็หงายหลังลงไปครับแล้วพอดีมือคว้าเหล็กทันพอดี แต่หันมา
ทีกี้เขาข้ามหัวผมไปจมลงไปเลยครับ ผมเห็นตอนเขาตกลงไปเลย แล้วเราเหล็กอันอื่นอะ ก็มีคนนั่งนะครับ ก็มันก็ นั่งเยอะกว่าเราไหมครับ
เขาก็นั่งเพื่อนก็นั่งกันไปเรื่อยครับยาวแต่
ใช่ไหมเพราะว่าคือบางทีถ้าคนมาแล้วก็
นั่งกันทุกวันทุกวันทุกวันมันก็คงมีสักวันที่มันจะหัก
จังหวะจะอยู่ที่ใครแค่นั้นเองใช่ไหมหรือว่ามันเก่ามันพังอย่างนี้ครับ
วันนี้ตัวแทนครูที่โรงเรียนกับเพื่อนร่วมห้องนะครับ
ได้เดินทางไปร่วมพิธีศพของน้องกี้นะครับซึ่งครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชสัทธาธรรมในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ